ท่านผู้ชมครับวันนี้ความเคลื่อนไหวจากทางพรรคเพื่อไทยนะครับ
พักเพื่อไทยไปยื่นคำร้องต่อสารนะฮะ
ที่ประกาศใช้พรกรฉุกเฉิน
ในสถานการณ์ที่มีความร้ายแรงในท้องที่กรุงเทพมหานคร

พร้อมขอให้คุ้มครองกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยนะครับ
นายแพทย์ชลนานศรีแก้วนี่ฮะวันนี้ไปกับนายจิรยุห่วงทรัพย์
สสพักเพื่อไทยทั้งสองท่านนะครับไปที่ศาลแพ่งรัชดา
ไปยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรี
กรณีการออกคำสั่งประกาศพรกฉุกเฉินในสถานการณ์ที่มีความร้ายแรงโดยมิชอบ
และยื่นคำร้องขอให้เพิกถอนคำสั่งนะครับพร้อมกับขอให้ศาลคุ้มครองชั่วคราว
สำหรับกลุ่มผู้ชุมนุม นายแพทย์ชลน่านบอกว่าการกระทำของนายรัฐมนตรี
ไม่ชอบด้วยกฎหมายในการออกคำสั่งจึงขอให้สารออกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว
ผู้ชุมนุมเพราะว่าขณะนี้กำลังมีการชุมนุมในวงกว้าง
ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ชุมนุมคือนักเรียนนักศึกษาคือเยาวชนจึงไม่อยากให้เกิดความรุนแรงขึ้น
ขณะเดียวกันถ้ามีผู้ชุมนุมถูกควบคุมตัวดำเนินคดี
พักเพื่อไทยก็พร้อมเข้าไปให้ความช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ถูกจับกลุ่ม
โดยสสจะไปใช้ตำแหน่งยื่นประกันตัวให้ซึ่งดำเนินการมาให้แล้วประมาณสองสัปดาห์
ที่ออกมามีสองฉบับครับฉบับที่หนึ่งนี้เป็นประกาศ สถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงที่ออกวันที่สิบห้าเป็นฉบับที่หนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็ฉบับที่สองเนี่ยออกเมื่อวันที่สิบหก สองฉบับเนี่ยมีสาระของการออกคำสั่งโดยอ้างกฎหมายที่เหมือนกันก็คืออ้างพรบฉุกเฉินนะครับปี สองพัน
มาตรา สี่ มาตรา ห้า แล้วก็ประกอบมาตรา สิบเอ็ด นะครับ มาตรา สิบเอ็ด นี่กรณีมีความร้ายแรงนะครับ มีเหตุร้ายแรง